ก็มีหิมะนะครับ อันนี้เป็นไง หนาวไหมหนาวไหม
เขาว่ากันว่าหนาวแววนี่เลยฮะคุณผู้ชมฮะที่เห็น
อยู่เนี่ยหิมะจำลองนะไม่ใช่ของจริงแต่ก็สวยสวย
เพื่อต้อนรับคริสต์มัสโดยเฉพาะเลยล่ะครับที่นี่คือร้านนานา
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจินบุรีย้ำสักสองสาม
ทีจะได้ไปถูกอำเภออำเภอประจันตคามนะ ปาจีนี่
ครับต่อแถวถ่ายรูปเลยเหรอ ถูกต้องเพราะมันยอดฮิตนิดนึง
ฟูฟูฟูฟูเลย อ่าบางคนบอกเห็น โอ้มีหิมะด้วย
เป็นฟอง เอ๊ะยังไง มันก็มีวิธีเทคนิคในการทำนั่นแหละ จ้า
คุณผู้ชมครับทางร้านเนี่ยเขาสร้างบรรยากาศให้
ร้านเนี่ยนะฮะดูเหมือนแบบเป็นอยู่ในช่วงของเทศกาล
วันคริสต์มัสมันก็ต้องมีฮิมงหิมะแบบนี้เนาะแล้วมา
ที่นี่นะครับบอกเลยว่าถ่ายรูปสนุกสนานจริงกับ
ออกไปแล้วโอ้โหหัวคุณนี่ขาวโพลนเลยล่ะครับ เนี่ยฮะ ค่ะ
แล้วเขาตกแต่งอย่างไรกันบ้างอะต้นมุงต้นไม้
เห็นไหมล่ะแล้วก็หิมะจำลองก็มีแล้วเขาบอกว่ามีกวางเรนเดียด้วยนะ
มีซันตาคลอสด้วยโอ้โหอะไรมันจะจัดแน่นจัดเต็มขนาดนี้
ไฮไลท์สำคัญเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลานะที่จะเป็นการพ่นเจ้าหิมะจำลองนี้ออกมา
แล้วต้องไปให้ถูกเวลาด้วยเพราะว่าช่วงเวลาของเขาจะมีตอนเที่ยง
บ่ายสองสี่โมงเย็นหกโมงเย็นสองพร้อมสามพร้อม
แต่ก็ไปเพื่อความสนุกสนานกันแล้วดูดิคนเนี่ยนะ
มาต่อคิวเพื่อถ่ายรูปกันเพียบเลยนะครับ
มีโอกาสลองไปกันดูเนาะใครที่อยู่ที่ปลาจีนอยู่แล้วนะครับ
เหมือนได้ไปเที่ยวที่ต่างประเทศจริงเลย
เราไปแค่ปลาจีนเราก็ได้เจอหิมะแล้วคุณ เออวิวเหมือนกันเลย